คุณผู้ชมค่ะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีเหตุการณ์ใหญ่ระดับโลก
ไม่ใช่สิระดับชาติเลยก็ว่าได้นะคะระดับมนุษยชาติเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นก็คือภารกิจกู้ภัยช่วยเหลือ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเนี่ยปากถ้ำหลวงก็ถูกปิดไม่ให้ใครเข้าไปเลยนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่ปากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จุดเกิดเหตุเนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการบูรณาการจากหลายฝ่าย
เข้าไปภายในถ้ำนะคะไปเก็บกู้เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้กู้ภัยต่างๆออกมา
ส่วนหนึ่งที่ยังคงใช้ได้ก็นำส่งกลับไปที่ภาคเอกชน
หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถใช้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็นำมาจัดเป็นนิทัศกาลให้นักท่องเที่ยวให้คนในพื้นที่ได้มีโอกาสเข้าชม
ส่วนนี้บรรยากาศก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปนะฮะก็มีการ บวงสรวง มีการบวงสรวง
เจ้าแม่ขุนน้ำนางนอนนี่นะคะเจ้าแม่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
บริเวณปากถ้ำซะก่อนนะคะเพื่อเอาเลิกเอาชัยขอขมานะคะ
นำโดยนายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดี
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พลเรือตรีอาภากร
คงอยู่แก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าผู้บัญ
โดยการสำรวจครั้งนี้ถือว่าครั้งแรกแล้วก็เป็นทางการด้วยนะคะ
หลังจากที่มีการปิดปากถ้ำเพราะว่าเสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือ
ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่ คือปิดมาเนี่ยนับนับเวลาแล้วก็ร่วมกว่า หก เดือนนะคะ
ในพื้นที่นะคะแบ่งเป็นสาม สามช่วงด้วยกันเนี่ยนะคะ
พื้นที่แรกที่มีการสำรวจก็คือหนึ่งกิโลเมตรแรกจากปากถ้ำเข้าไป
โดยงานที่รับผิดชอบจุดนี้คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มีหน่วยซิลด้วยหน่วยซิลเขาได้กลับไปที่จุดเดิมเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้มีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายค่ะ
สิ่งที่ทำคือบันทึกภาพสิ่งของเพื่อให้รู้ว่าอะไรในช่วงปฏิบัติการมันอยู่จุดไหนอย่างไร
โดยเฉพาะขวดอากาศซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงปฏิบัติการนะคะ
มีอยู่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด กิโลเมตรที่สองจนถึงสามแยกจุดนี้
หน่วยงานที่รับผิดชอบหลักคือหน่วยซิลเข้าไปสำรวจ
จงคล้ายบอกว่าครั้งนี้เป็นเพียงการสำรวจว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน
และต้องหารือกันต่อไปว่าอะไรจะเก็บไว้ในถ้ำ
อะไรที่จะเอาออกมาจะมีการเคลื่อนย้ายอย่างไร
รวมถึงภาพรวมเนี่ยที่เขาถ่ายไปเข้าไปถ่ายว่าตรงไหนมันอยู่อะไรที่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ
ภาพทั้งหมดจะเอาไปเก็บไว้ที่สำนักเพื่อประเมินสถานการณ์ภาพรวม
และแจ้งแต่ละหน่วยงานว่าของที่เขามาร่วมช่วยกู้ภัยมันอยู่ตรงไหน
ส่วนจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเดี๋ยวจะหารือกันอีกครั้งนะคะ

ค่ะ จะมาวางแผนกันอีกทีว่าจะเอาอะไรออกมา จะเอาอะไร คาไว้ข้างในมั่ง

ก็ไปดูสภาพ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก
วันนี้ขอขออย่างคือว่า ภาพต่างๆยังให้เก็บไว้ก่อนนะครับ
คือการเข้าไปครั้งนี้เนี่ยเป็นการเข้าไปนำอุปกรณ์การกู้ภัย
ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในประเทศและก็ต่างประเทศ
เอาออกมาทั้งหมดไม่ว่าจะใช้ได้ใช้ไม่ได้
เช่นอะไรบ้างเช่นถังออกซิเจนของทีมนักดำน้ำต่างชาติ
หรือบางส่วนที่มันเสียหายไปแล้วก็เอาออกมาหมดค่ะ
ทีนี้คนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้สิ่งที่มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ถูกนำมาจากนิทัศกาลในพื้นที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เพื่อให้คนในพื้นที่ได้มีโอกาสชม

ว่าครั้งหนึ่งประเทศไทยเนี่ยมีสถานการณ์การกู้ภัยระดับโลกนะ ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะต้องนำเรียนผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดพิจารณาก่อนว่า
จะทำได้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูตามระเบียบแล้วเนี่ย
สิ่งของต่างไม่ว่าจะใช้ได้ไม่ได้
คือต้องส่งคืนหน่วยงานต้นสังกัดทั้งหมดนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่าต้นสังกัดเขาจะว่าไงนะคะ
เขาก็อยากเห็นนะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะคะ
และช่วงบริเวณด้านหน้าถ้ำตอนนี้ก็มีลักษณะของการจัดนิทัศกาล
แต่ว่ามีเฉพาะภาพถ่ายเท่านั้นนะคะ